ส่วนความคืบหน้าคดีสองแก๊งใหญ่ในพื้นที่หัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ก็ขับรถสวนกันไล่ยิงกันโอ้โหระทึกกันไปทั่วเมืองนะครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วพบว่าทั้งสองแก๊งนี้นะครับ
มีผู้ก่อเหตุรวมแล้วแปดคนวันนี้จับได้สามนะฮะ
โดยหนึ่งในสามก็คือนายอ้วนเสี่ยงตึงหรือว่านายสุเชษสุวรรณวงศ์อายุสามสิบสองปี
นี่ฮะดวนกระทึกเลยนะครับท่านก็เห็นภาพกันไปชัดเจนเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานายสุเชษสุวรรณวงศ์หรือว่านายอ้วนเสี่ยงตึง
ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับด้วยนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ออกหมายจับ กรณีขับรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีเทานะฮะ
แล้วก็ไปยิงกับเขาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพหาดใหญ่นะครับ
รถที่ เห็นอยู่นี่ก็คือรถที่อ้วนเสี่ยงตึงใช้ขับไล่ยิงรถของนายเกรียงศักดิ์ธิรชัยหรือว่าศักดิ์ผาสุก แก๊งคู่อรินะครับ
จากการตรวจสอบก็มีร่องรอยของกระสุนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
สรุปแล้วณขณะนี้ครับทางพันตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวรภูมิกับการสภ.หาดใหญ่
บอกว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสามคนก็คือนายอ้วนเสี่ยงตึง
อีกคนนึงคือนายธนพลหรือวีถาวรเป็นสมาชิกอ้วนเสี่ยงตึง
ซึ่งถูกจับได้ที่บ้านพักในอำเภอหาดใหญ่ส่วนอีกคนชื่อว่านายรัชพลเป็นสมาชิกของแก๊งศักดิ์ผาสุกนะครับ
ฟังเสียงของท่านภูมิกับการสภหัดใหญ่นะครับ

ขณะนี้เราได้ตัวผู้ต้องหากี่คนแล้วคะ

ที่ติดตามจับกุมได้นะครับ ก็ได้มาทั้งหมดเนี่ยสามคนแล้วครับพร้อมพร้อมอาวุธปืนหนึ่งกระบอก และรถยนต์อีกสองคัน
ศักดิ์ผาสุกหัวหน้าแก๊งอีกแก๊งนึงนี่ยังจับไม่ได้นะครับ
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับอยู่
แต่นายธนพลที่ถูกจับแล้วเป็นลูกน้องของแก๊งศักดิ์ผาสุกเนี่ย
เป็นลูกน้องของศักดิ์ผาสุก เนี่ยนะฮะบอกว่าก็ไล่ยิงกันนะครับไล่ยิงกันนะครับ
ในคืนวันนั้นก็ยอมรับนะครับ ก็ ตำรวจบอกว่าคดีนี้ทั้งสองฝ่ายที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ยิงถล่มกันมีแปดคนนะครับ
แก๊งของอ้วนเสี่ยงตึงห้าคนศักดิ์ผาสุกสามคน ตำรวจได้ข้อมูลหมดละ ค่ะ
แล้วอ้วนเสียงตึงเนี่ยโอ้โหไปตรวจสอบคดีนี่เคยก่อคดีมาแล้วนะครับ
รถหนีการตรวจค้นยาเสพติดของตำรวจ ตกคูน้ำ แต่ตอนนั้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็ต้องปล่อยไป
แล้วก็ครั้งนี้ก็มาขับรถสวนกันเปิดกระจกกันทั้งคู่ยิงใส่กัน
เกือบยี่สิบนัดสิบเก้านัดได้เจอปลอกกระสุนในจุดเกิดเหตุนะคะ